ไม่จัดงานลอยกระทงแต่จัดพิธีอาบน้ำมนต์จันเพ็ญเดือนสิบสอง นะครับ ค่ะ
แล้วก็มีการราดน้ำมนต์ช่วงที่พระจันทร์นั้นเต็มดวง
อะไรที่อยู่ในร่างของคนที่มาอาบน้ำมนต์
พอโดนน้ำมนต์เข้าไปนะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็จะแสดงพลังออกมาแบบนี้ครับ
ไปแล้ว

เดี๋ยวไหม
ยัง ไอ้ต้องลอยให้ก่อนนะต้อง เอาลงน้ำ ต้องให้ต้องลอยเลย
ด้วยความเคารพผมไม่ทราบเลยจริงว่า
สิ่งที่ท่านแสดงออกมาเนี่ยคือ

นะครับนี่คือบรรยากาศที่วัดตึกฮิรันราชหมู่สี่
ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
คือเป็นการจัดงานประเพณีอาบน้ำมนต์จันเพ็ญ

โดยมีพระอัฐกาโมหรือพระอาจารย์น็อตนะครับ

ที่บริเวณท่าน้ำของวัดริมแม่น้ำแม่กรอง ค่ะ
อาจารย์น็อตนะครับพระอาจารย์น็อตนั่งบริกรรมคาถาจิต

เป็นน้ำมนต์จันเพ็ญเดือนสิบสอง

รวมถึงประชาชนเนี่ยมาอาบน้ำมนต์จันเพ็ญ
เสริมดวงสร้างความขลังสร้างเมตตามหานิยมให้กับตัวเอง
เพื่อรอมาอาบน้ำมนต์แบบนี้
ขณะที่พระอาจารย์น็อตเนี่ยตักน้ำมนต์จันเพลที่ปลูกเสกแล้ว
อาบราดให้ลูกศิษย์ลูกหาครับก็เกิดเหตุการณ์ต่าง
หลายคนของขึ้นเมื่อสักครู่ส่งเสียงคำราม
ส่งเสียงคำรามออกมานะฮะคนไหนที่คำรามออกมานะครับ
อาจารย์น็อตก็จะเอาน้ำมนต์เนี่ยพรมไปที่ศีรษะ
สังเกตเมื่อกี้นี้ ท่านมีไม้ที่ใช้ประพรมน้ำมนต์
ฟาดลงไปที่ศีรษะปั๊กนะฮะจากนั้นคนที่ของขึ้น
ก็จะหายเป็นปกติ พระอาจารย์น็อตเล่าบอกว่า
สำหรับการอาบนะฮะเป็นอาบน้ำมนต์จันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ย

เชื่อว่าเป็นการนำธาตุน้ำมารับแสงจันทร์

เอาพลังจากพระจันทร์ช่วงเต็มดวงไว้อย่างเต็มที่
และเมื่อน้ำนั้นมาอาบจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
และมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์เมตตามหานิยม

สำหรับประเพณีประเพณีนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เดิมเนี่ยเจ้าอาวาสองค์เก่าเนี่ยท่านประกอบพิธีมานานแล้ว
แต่พอท่านเจ้าอาวาสท่านมรณภาพนะฮะ นะฮะ
ก็หายไปหายไปสามสิบกว่าปีได้
จะมาเริ่มจัดอีกเมื่อสามปีที่ผ่านมานี้
แล้วทางวัดบอกว่านะครับจะจัดสืบทอดประเพณีนี้ต่อไปครับ
นี่ถ้าให้ดิฉันไปอาบแบบนี้ดิฉันก็ร้องนะ

โอ้โหนะฮะ ถ้าถ้าลมมาด้วย น้ำน่าจะเย็น

ถ้าเป็นฝั่งความเชื่อโหราศาสตร์เขาบอกอย่าไปอาบแสงจันทร์นะ
เพราะเมื่อวานมีราหูอมจันทร์

อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละศาสตร์

เป็นแต่ละสายไปนะคะ